อันนี้ศิลปินว่าที่ศิลปินคนใหม่
อันนี้มาดูศิลปินที่วงแตกกันไปก่อนหน้านี้ใจสลายนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วบอกเลยว่าสองคนก็อยู่ได้มาตรฐานเป๊ะเหมือนเดิมนะคะ
สองสมาชิกวงที่เหลืออย่างโอแล้วก็มนต์ไม่ท้อค่ะสารฝันตัวเองต่อ
ด้วยการแยกตัวมาเป็นศิลปินเต็มตัวเลยละกันก็ใช้ชื่อว่าแว่นใหญ่แล้วก็โมนิกนะคะ
คือแยกกันนะสองคนก็ปล่อยซิงเกิลมานะคะของพี่แว่นใหญ่เนี่ยเจ็บจนพอนะฮะ
ตอนนี้ยอดวิวเขาเนี่ยสี่ล้านหกไปแล้วนะฮะต่อกันด้วยเพลงถ้าไม่เจอเธอของโมนิก
ของมนต์เนี่ยปล่อยมาห้าวันยอดวิวประมาณสามแสนกว่า
น่ารักนะจ๊ะเป็นเพลงหวานเขาบอกว่ายอดวิวก็ดี
เป๊ะปังเช่นเคยค่ะ ไปลองฟังสดดูค่ะ
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้วันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกล ถ้าไม่เจอเธอ ฉันก็คงไม่รู้

บอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วแล้วก็
ทำงานต่อกันดีกว่าเขาบอกยังคุยกันได้นะแต่เอาจริงมันไม่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็
น่าจะไม่มีงานจ้างสามคนอีกแล้วนั่นเองค่ะ ถามว่ายังคุยกันได้ไหมก็ยังคุยกันได้นะ
แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิม
ดังนั้นเนี่ยชั่วโมงนี้มันไม่ใช่ชั่วโมงที่
จะมานั่งตรวจสอบอะไรต่าง
ใช่ก็คือก้มหน้าก้มตาทำหน้า
ทำหน้าที่ของตัวเองทำงานของตัวเองต่อไป
แล้วก็ขอบคุณหลายคนที่ให้กำลังใจ

อะไรที่เคยทำมามันก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว
ก็ แล้วก็มีคนแบบว่าพิมพ์เข้ามาให้กำลังใจมากมาย คือผมไม่รู้ว่าอันนี้ต้องต้องให้ทางค่ายเช็คแต่ถ้าถ้าเท่าที่
รู้เนี่ยมันน่าจะรับเพิ่มไม่มีแน่นอน เป็นความสามารถของทั้งคู่จริงๆนะเห็นได้ชัดเจนเลย
ไม่ว่าวงเนี่ยสมาชิกจะเหลือกันกี่คนแต่ว่าความสามารถของเขาก็ทำให้กระแสดีเหมือนเดิมนะคะ